คำถามจากสังคมไอ้ลักษณะการทำโทษแบบนี้
มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่ามันเกินเส้นของการทำโทษหรือเปล่า
บางทีคือการทำโทษกับการทารุณกรรม

ไปดูคลิปนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม

แล้วแล้วไม้อะไรมันยาวขนาดนั้นน่ะ

ไม้งาม ถูกต้องไม้งามไม่พอเอาไม้ทีไปตีด้วย ไม้งามลูกเสือเนี่ยนะ

คุยเสียงดังในห้องถึงขั้นว่าต้องทำแบบนี้เชียวหรือ
อันนี้ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามกลับไปที่ครูท่านนี้นะคะ
ที่ลงมือกับเด็กแบบนี้แล้วคุณการทำโทษแบบนี้
มันเป็นการทำโทษหรือมันเป็นการทารุณกรรม

ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้จริงค่ะ

คือทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมแบบนี้แอบถ่ายคลิปซะเลยนะคะ

ใช้ไม้งามลูกเสือยาวกว่าสองเมตรนะพี่เบิร์ต

ฟาดที่มือเด็กชายทีละคนทีละคนที่มือเหรอคะ
เออแล้วเปลี่ยนมาใช้ไม้ทีเนี่ยฟาดมือเด็กหญิงแทนค่ะ
เป็นการตีทำโทษแบบยกห้อง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านบางพลัดนะคะ
นักเรียนห้องนี้เป็นนักเรียนชั้นมสองถูกทำโทษ
สาเหตุที่ก๊อฟถามเพียงเพราะนักเรียนคุยเสียงดัง

เข้าใจว่าครูหวังดีกับเด็กอยากให้เด็กตั้งใจเรียน
แต่ว่าวิธีการนำโทษอย่างล่าสุด
คือกระทรวงศึกษาธิการเขาก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะ
ว่ามันมีพรบมันมีกฎกระทรวงต่าง
เขาไม่ตีกัน เขาไม่ตีกันแล้วมันหมดยุคแล้วนะคะแต่ทีนี้รายละเอียดต่างๆ
ไม่แน่ชัดนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นานหรือยัง
เพราะช่วงนี้หลายโรงเรียนก็ปิดเทอมนะคะ
ชาวเน็ตที่ดูคลิปแล้วจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
จับกลุ่มออนไลน์นะคุณวิพากษ์วิจารณ์กันบอกว่าครูเนี่ยทำเกินกว่าเหตุไปไหม
เพราะระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการห้ามครูลงโทษนักเรียนด้วยการตี
หรือใช้ความรุนแรงให้ลงโทษด้วยการตักเตือนทำทันบนตัดคะแนนความประพฤติ
ทำกิจการเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม